คือพิษของโควิดสิบเก้าเนี่ยนอกจากคนที่ติดโรคแล้วเนี่ย
ผลกระทบรอบด้านเนี่ยมันสร้างความเสียหายเยอะเหมือนกันนะคะ

เขาไปลงทะเบียนเอาไว้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท
แต่ปรากฏว่าไปขอยืมโทรศัพท์มือถือพี่สาวในการลงทะเบียน

โอ้โหโกรธมากน้อยใจมาก
ดื่มเบียร์ไปสามกระป๋องเสพไอซ์เข้าไปอีก

ไล่จะยิงคนทั่วบ้านแล้วก็เอาตัวเองไปล็อกอยู่ชั้นสองของบ้าน
บอกว่าจะยิงตัวตายได้ยินเสียงลั่นไกลตั้งหลายครั้ง

ตำรวจสุดท้ายต้องตัดสินใจพังประตูเข้าไปช่วยได้นะคะ
ลงมา

วางปืน วางปืน

เนี่ยค่ะคือตำรวจต้องคอยบอกเลยว่า

เพราะว่าสภาพที่ตำรวจพังเข้าไปเห็นเนี่ย

ก็ได้ยินแต่เสียงแชะแชะแชะอยู่แบบนี้

ตำรวจรีบวิ่งเข้าไปคนนึงอุ้มตัวอีกคนรีบเอามีดตัดเชือก
เราก็สั่งด้วยนะบอกหายใจหายใจก่อน
เพราะดีมากนะคะตำรวจเข้าไปช่วยได้ทันเขาเลยไม่เสียชีวิตค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองนะคะในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่
ตำรวจกว่าสิบนายค่ะกรูเข้าไปในบ้านหลังนี้นะคะ
เพราะว่าได้รับแจ้งมาว่านายปนพัฒน์หนูทองวัยสี่สิบปี
เกิดอาการคลุ้มคลั่งขังตัวเองอยู่ชั้น๒

ผู้เป็นแม่พยายามเกลี้ยกล่อมอยู่นานก็ไม่สำเร็จค่ะ
เพราะอย่างที่บอกว่านายปนพัฒน์เนี่ยดื่มเบียร์ไปสามกระป๋องไม่พอ

คราวนี้สติน่าจะไม่ค่อยมีแล้วนะคะน่าจะขาดสติเลยแหละ
สิ่งที่ทำให้ตำรวจตัดสินใจพังประตูเข้าไปก็คือ
อย่างที่บอกว่าได้ยินเสียงลั่นไกลหลายครั้งแต่กระสุนมันด้าน
จนกระทั่งได้ยินเสียงกระสุนปืนตกบนพื้นเหมือนเปลี่ยนกระสุนใหม่อะค่ะ

กระสุนนี้มันด้านก็จริงแต่ถ้าเขาเปลี่ยนกระสุนใหม่แล้วมันไม่ด้านขึ้นมา
มันต้องเกิดความสูญเสียแน่ก็เลยพังเข้าไปเลย
แล้วก็เห็นภาพนายปนพัฒน์เนี่ยห้อยต่องแต่งอยู่กับขื่อหลังคาบ้านแล้วนะคะ
ในห้องเนี่ยมีปืนไทยประดิษฐ์จุดสามแปดตกอยู่หนึ่งกระบอก
แล้วก็มีอุปกรณ์เสพไอซ์อีกหนึ่งชุดด้วย
ตำรวจก็พานายปนพัฒน์ไปควบคุมตัวแล้วก็สงบสติอารมณ์อยู่ที่โรงพัก
นายปนพัฒน์ก็เริ่มจะคุยรู้เรื่องบ้างแล้วนะคะ
ก็ยอมรับค่ะว่าเสพไอซ์แล้วก็ดื่มเบียร์ไปสามกระป๋องเพราะว่าเครียด

ถามพี่สาวว่ายกเลิกทำไมเขาเดือดร้อนนะ
ปกติเขาขายน้ำมันขวดอยู่หน้าบ้าน
พอช่วงนี้ห้ามคนออกจากบ้านไม่มีลูกค้ามาซื้อของเขา
ทำไมพี่ถึงไปกดยกเลิกสิทธิ์ของเขา
พี่ก็ให้เหตุผลไม่ได้เขาก็เลยโกรธ

โครงการนั้นใช่ไหมครับ ครับผม

ถามเขาเขาก็ผมเป็นเรื่องขึ้นเลยครับเนี่ยนั่งอย่างนี้

ก็ดีใจด้วยนะคะที่ตำรวจเข้าไปช่วยทัน

แต่ยังไงก็ต้องโดนแจ้งข้อหานะคะ
ครอบครองอาวุธปืนและกระสุนปืนโดยผิดกฎหมาย

เห็นว่าเคยคลุ้มคลั่งเอาปืนเนี่ย